ชาวบ้านบอกเฮ้ยนี่มันงานอับประมงคลแล้วนะ

นั่นแหละฮะนี่คือขาขึ้นที่สองฮะ
รอบนี้งานประกวดธิดาช้าง
ธิดาช้างแฟร์ชาวบ้านเขาก็บอกเอ้ยน่าดู
ไปมามีคนโวยฮะธิดาช้างแฟร์
เหมือนงานมันจะไม่แฟร์ครับ
ดีทุกท่านนะคะ ขอ เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้วค่ะ
เพื่อทำความถูกต้อง หนูควรตกรอบไหมคะ
น้องลูกแก้วควรตกรอบไหมคะ
มันอาจให้คำตอบไม่ได้ คน ใช่
จัดงานให้คำตอบไม่ได้ ใช่ถูกต้อง
นทางมาไกลจากจังหวัดสระบุรีและอยุธยา
หกชั่วโมงเพื่อมางานเพื่อ
เตรียมตัวมางานนี้ แต่ผลการตัดสิน พี่ หนู คะแนนความ
สวย เต็มสิบหนูได้หกหรอหนูได้ห้าหรอ ความสามารถหนูนำไฟให้คำตอบ
ญานาคมาหนึ่งตัว หนูไม่มีคะแนนเลยเหรอ?
บายยาวเหยียดเลยนี่คือน้องกันซีนหรือม่านฟ้าดราเทพฮะ

เจ็ด ปี คือไมค์จริงๆเนี่ย
ต้องอยู่กับผู้ประกวดอีกคนนึงแต่น้องกันซิดไปเอาไมค์มาเลย
เอาไมค์เพื่อมาค้านคำตัดสินของกรรมการ
นี่คือการประกวดธิดาช้างหรือเรียกง่ายเป็นทางการ
ธิดาคชสารปีหกสี่เป็นงานช้างแฟร์ที่จังหวัดสุรินทร์ฮะ
มองแบบนี้เพราะว่ามันไม่โปร่งใสจึงจำเป็นต้องออกมาที่หน้าเวที
การซีนบอกไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงไม่เก่งตรงไหนเอาปากกามาวง
คือโดยปกติประกวดเวทีไหนอย่างน้อยต้องท็อปไฟล์ต้องติดไปฮะ
และงานนี้เหมือนเดิมแต่ไปมาไม่ติดแม้กระทั่งบ๊วย
บ๊วยของคนเข้ารอบลึกสุดท้ายคือไม่ติดแม้กระทั่ง top five
กันซีนบอกรับไม่ได้อย่างงานการรำพญานาคอะ
พญานาคคือซ้อมมาอย่างดีมีคะแนนไหมไม่มีคะแนน
ลำพญานาคไม่มีคะแนนเลยก็เลยไปถามกรรมการ
กรรมการคะงานอย่างนี้นี่ลำขนาดนี้แล้วจะไม่มีคะแนนแม้แต่คะแนนเดียวเหรอ

เมื่อกรรมการไม่ตอบแปลว่าการตัดสินมันไม่มีความโปร่งใสตั้งแต่ในชั้นกรรมการ
แบบนี้สองสาวประกวดธิดาโฆษศาลเลยโวยโวยกรรมการครับ
ที่สุดแล้วเป็นไหวพลิบหรือการจบตัดปัญหา
แก้ปัญหาด้วยการสรุปงานนี้ไม่มีผู้ชนะฮะ
แล้วเงินรางวัลเท่าไหร่เงินรางวัลประมาณสัก ห้าหมื่นบาท

พิธีกรถามเลยคือคุยกับกรรมการแล้ว
พิธีกรถามบนเวทีเลยหารเจ็ด เสร็จไหมเสร็จ
เอาเหรอเอาหารเจ็ดเสร็จจบ

เหลือคนละประมาณ เจ็ดพัน ได้ไหม
จริงมันไม่ใช่ห้าหมื่นนะและหารเจ็ดเนี่ย
มันเหลือ เจ็ดพัน กว่าบาทจริงๆมันแค่ สามหมื่น สามหมื่น อ้าว
หารไปหันมาเอ้าสี่พันต้น
เท่านั้นเองแต่คุณกันซีนบอกหนูเนี่ย

และต้องเดินทางจากจังหวัดสระบุรี
เดินทางไปประกวดที่จังหวัดสุรินทร์
ต้องฟินอยู่บนรถเนี่ยตั้งกี่ชั่วโมงนะฮะ
งานแฟร์ที่จังหวัดสุรินทร์แต่เขาไม่แฟร์ด้วย
คนก็เลยออกมาโวยกันเรื่องนี้

เหมือนเหมือนงานหลักใหญ่จะจบแล้ว โอ้โห
มันจะมีปัญหาอะไรอีกมาหรือเปล่าไม่รู้นะปีนี้